คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่เรื่องของการทะเลาะกันอีกแล้วระหว่าง

เป็นรถอะไรล่ะคราวนี้ ตุ๊กตุ๊กครับ ตุ๊กตุ๊กย่านไหน ไปก่อเหตุทำร้ายแกรป

เหมือนลิงตีกันเมื่อกี้เลย คล้ายๆกันแต่เป็นแกร็บกับตุ๊กตุ๊กอะไปดูภาพเลยครับ ถ่ายรูปไว้เนี่ยรถรับแก๊ปอะ ครับผมแก๊ปเอาหายครับพี่ กูยอม ผมมาส่ง
ผมไม่ได้มารับครับพี่ แก๊ปไงแกส่งมึงรับรับเปล่า ผมรับมาจากโรงแรมครับ รับปะล่ะ ครับ
รับครับ ลงมา ลุง

แก๊ปเหรอมึงไม่ได้มาครั้งแรกรถมึงกูเห็นประจำ ไม่เคยมาสาบาน
รถแก๊ปอีกไหมรถแก๊ป มาเฟียมาเฟีย

ที่เห็นกางเกงยีนเนี่ยนะคะคือคนขับตุ๊กนะ ใช่ใช่เนี่ย

โอ้ต้องบอกว่าเป็นกลางเหมือนกันนะ

โอ้โหทั้งถีบคนขับแกรป

ตอนแรกเข้าใจว่าชายเสื้อขาวคนนี้เป็นมาเฟียคุมคิวหรือเปล่า
จริงแล้วเป็นคนขับรถตุ๊กในย่านนี้แหละครับเขาเป็นเจ้าถิ่นนะฮะ

อย่าอย่า ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน พี่มันหลายทีแล้วพวกมันวันนั้นพี่ก็จะแทงผม พี่ไม่ได้แทงได้ไงพี่พกมีดมา ไม่แทงมึงทำ มีอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
นั่นแหละฮะ

ถ้าตำรวจไม่อยู่คงจะบานปลายกว่านี้ครับ
เพราะว่าต่างคนเหมือนจะมีอาวุธด้วยซ้ำไปนะ
มีตำรวจโรงพักห้วยขวางเข้าไประงับเหตุครับ

เพราะเห็นว่าคือคนทำมาหากินด้วยกันทั้งนั้น
ให้ไปตกลงกันที่โรงพักเพื่อไม่ให้เรื่องราวมันบานปลาย
แต่ปรากฏว่าคนขับตุ๊กเนี่ยกลัวครับ

เขาก็คุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็ไปที่โรงพัก
ตำรวจก็เลยออกมาคุยกันกับนายพรเทพที่เป็นหัวหน้าแอดมินเพจแกรปสันทนาการ
เพราะว่าไม่อยากให้ภาพเหมือนกับว่าแกรปมาปิดล้อมโรงพักนะครับ
บรรดาพี่แกรปทั้งหลายก็เลยต้องแยกย้ายกันกลับไปก่อน
แต่ตำรวจก็รับปากว่าเดี๋ยวจะตามตัวคนขับตุ๊กคนเมื่อกี้มาดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไป นะครับอืม
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ถ้าตำรวจเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะ
แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้จัดการอย่างเด็ดขาดเหมือนกันนะคะ

จริงนโยบายนี้พูดมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว

แล้วก็จริงแล้วนะคะตุ๊กย่านรัชดาดิฉันพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ

ดิฉันจะไปในระยะทางสามกิโลคิดดิฉันสามร้อยนะคะ
จริงก็อยากให้ตำรวจไปดูตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
มันแพงเกินไปมันเป็นการขูดรีดหรือเปล่า

ช่วยไปดูหน่อยดิฉันเจอมากับตัวแล้วจริงค่ะย่านนี้เขาโหดจริง